ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้

พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป
แถม Come on man.
เหมภูมิพาดิตนิตยารสลูกทีมพากุ้งพุ่งไป

แมน ไปครับผม
ไม่น่าขึ้นไปเล่น ไป โอ้โห

กินให้ไว ไปให้ถึงครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านแผ่นเสียงครับ
ร้านแผ่นเสียงที่มีชื่อไม่อ้อมค้อมแห่งนี้นะครับ
เป็นศูนย์รวมของแผ่นเสียงยุค แปดสิบ ลงไปครับ

รวมถึงแผ่นเสียงหายากด้วยนะครับ
เอกลักษณ์ที่สำคัญของที่นี่นะครับ นั่นก็คือ
การให้ความสำคัญกับแผ่นเสียงเพลงไทยยุคเก่า
และเพลงไทยยุคใหม่ที่เพิ่งผลิตเป็นแผ่นเสียง
แต่ที่นี่นะครับเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภารกิจที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ

และภารกิจที่คุณจะได้รับในวันนี้ นั่นก็คือ
การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
โดยมีรถ Mazda เป็นยานพาหนะคู่ใจ

และทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันทีครับ

ส่วนทีมที่แพ้นะครับ ต้องเจอกับบทลงโทษที่จะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้านครับ
โหดร้ายมากเลย
และนี่ครับคือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท

กับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

และร้านที่คุณจะต้องไปทั้งหมด สาม ร้านนะครับ

เข่ง เข่งเหรอ

ร้านที่สองครับ ส่ง

ร้านที่สามครับ ทองย้อยครับ
ทีมคุณกอล์ฟเบญจพลครับ เลือกยังไง ครับ

ครับผม พันหนึ่งครับ พันหนึ่ง ครับผม สำหรับร้านที่สองนะครับ

ร้านแรกเราตั้งพันหนึ่งแล้วอะมันก็จะจุกแล้วไง

คุณพลากุ้งมั้งครับ ครับผม ผมบอกเลยว่าร้านแรกเนี่ยสองพัน
พัน เออ เอาละครับผม
จงผมขอร้อยเดียวได้ไหม เขาให้ไหม
ผมชอบสไตล์อย่างนี้ โอ้ สุดยอด ผมชอบความ เสี่ยง หัน
ผมให้ร้านสุดท้ายหมดเลยทองย้อย เฮ้ยโอเคนะไปกินไปกินทองหยอดด้วยกัน
เยี่ยมครับ ผมขอให้คุณทั้งสองทีมนะครับ โชคดีกับการตัดสินใจครับ
แต่ถ้าคุณตัดสินใจผิด คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผม
เพียงทีมละหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะกราบกรานขอให้ผมช่วย
ให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ครับ

ถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับครับครับผม
ไปครับ ไป ไปไปไปไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย ไปครับ

ที่หนึ่ง สองพัน บาท ร้านที่สอง หนึ่งร้อย บาท
และร้านสุดท้ายร้านที่สาม หนึ่งพันสี่ร้อย บาท มาลุ้นกันว่า
พวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไรและปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน
ประเด็นคือเราอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่ บอล ปกติบอลขับรถเองไหมอะ ขับเอ
ครับ อ๋ออ้าวก็ต้องรู้ดินี่มันแถวสะพานควาย
นี่เราออกมาตรงนี้แล้วฮะ ปึ๊บ อ่าอ่า
เรารถติดเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแยกหน้าแยกหน้าเลี้ยวขวาครับ

งเข่ง นี่ไงเข่งนี่ไง
ร้านเข่ง ลงลงลงลง เข้าเลย

ร้านเข่ง ร้านอาหารบรรยากาศร่มรื่นในบ้านหลังเก่า

ผสมผสานระหว่างอาหารอีสานและอาหารญี่ปุ่นแนวอิซากายะ
ที่จับคู่กันอย่างลงตัว

การนำเสนออาหารด้วยสีน้ำเงินที่ได้จากดอกอัญชันนั่นเอง

ก็จะได้ ส้มตำอีสานกาย่า

มีตำไทยไข่เค็มค่ะ

มีเบอร์กันเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลายลายลายลายลาย ลาย ลายลายอะไรลายอะไร อะไรอะไรอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องกันอยู่

ทีมของพี่ก๊อฟนะคะ ได้วางเงินไว้ หนึ่งพัน บาทค่ะ ก็จะได้ส้มตำอีสานกาย่าหนึ่งถาดครึ่งค่ะ จ้ะ อ๋อหนึ่งถาดครึ่งเอามาเลยมาเลยมาเลย

คู่กับส้มตำไทยไข่เค็ม
หรือจะเลือกสั่งเป็นส้มตำไทยกุ้งสด
หรือส้มตำปูปลาร้ารสหนัวก็ได้ตามใจชอบ

เออแปลกแปลก